ที่แล้วพาไปดูพระเอกขุนล่ำมา
เบรกนี้เปลี่ยนสไตล์ให้คุณผู้ชมกันบ้างเดี๋ยวจะเบื่อนะคะ
มาดูพระเอกแบบสไตล์แบบติดกันบ้างดีกว่า
แล้วความติ๊ดของเขานี่คือการเปลี่ยนทรงผม
เปลี่ยนได้ทุกไตรมาสเปลี่ยนได้ทุกเดือนจริง
ช่างผมด้วยความว่าเป็นช่างตัดผมด้วยนะ
สำหรับโทนี่รากแก่นล่าสุดขอนำเหนอหน่อย
นำเสนอทรงผมใหม่เจ้าตัวบอกว่าโอ้โหอย่างเฟี้ยวอะ
เฟี้ยวฟ้าวสุดนะพร้อมกับอัปเดตผลงานใหม่
ให้กับบันเทิงไทยรัฐด้วยมีอะไรไหนไปฟังซิ
อยากโชว์ทรงผมหน่อยนิดนึงว่ามันไถข้างในมาก

ก็เป็นเรื่องราวที่แบบเราต้องเล่นเป็นไกลตัวมาก

อันนี้ยากจริงป่ะคะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะให้พี่แจ๊กกะลีนลองตัดดู

ส่วนเรื่องความรักกับหวานใจลินมัชนดค่ะ
เจ้าตัวบอกเลยว่าตอนนี้ก็แฮปปี้ดีด้าดีนะ

ก็เพิ่งพากันแต่งชุดอเจ้าน่ารักกุ๊กกิ๊กแฮปปี้ดีค่ะ
ไม่เจอโทรกับ

ไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่ได้ติดตามชีวิตเขาแล้วล้อเล่นล้อเล่น พูดเล่น ไม่มีก็ปกติ สงกรานต์ไปไหนกันมาครับ ครับปกติครับปกติ ไปเอ่องานที่แถว
ระรามเก้านี่แหละครับ เออเขาก็ดู happy กันดีนะคะกับสาวหลินว่าแต่ตรงใหม่
นี่สงสัยจะเพิ่งตัดนะดูคันนะ
แบบพยายามจะโชว์ตรง undercut ตรงใต้นี้ไงให้มันดูเก๋ๆ ไม่ได้ พรุ่งนี้ขอดูทรงนี้